ไปดูเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของนักศึกษาสาวของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ยกพวกคุณผู้ชมคะไปรุมทำร้ายรุ่นน้องสองคนนะคะ
โดยอ้างเหตุผลบอกว่าไม่พอใจที่ถูกนินทารับหลังค่ะ

โอ้โหคลิปนี้ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์นะคะ
คนก็ไปคอมเมนต์กันเยอะเลยคุณนัทพงศ์
ผู้หญิงทำร้ายผู้หญิงค่ะฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีห้า
สองคนที่โดนรุมมีสองสองถูกห้ารุม

ถ้าเราสังเกตเห็นคืออยู่ในเครื่องแบบด้วย นะคะ ครับ
จากวิทยาลัยแห่งหนึ่งไปรุมทำร้ายกันคือสองสองฝ่ายเนี่ย
คู่กรณีเนี่ยอยู่สถาบันเดียวกันด้วยนะคะ
เราก็จะเห็นทั้งเตะทั้งตบทั้งกระชากทั้งจับหัวโขกพื้นค่ะ
เนี่ยค่ะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
ลานจอดรถของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เราได้คุยกับนักศึกษาคนหนึ่งนะคะอายุสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหายเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอได้รับโทรศัพท์
จากคนนึงบอกว่ามาเคลียร์กันหน่อยที่ตึกร้าง
เธอไม่ไปก็เลยเปลี่ยนมาเป็นที่ลานจอดรถตรงนี้ค่ะ
โอ้โหดูหน้า เนี่ยค่ะนี่โดนลุม
ผู้ก่อเหตุบอกว่าเธอเนี่ยชอบนินทารับหลัง
แล้วพอกลุ่มผู้ก่อเหตุมาถึงเนี่ยก็เป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ
ใช้กำลังรุมทำร้ายทันทีเธอกับเพื่อนเจ็บที่ใบหน้า
แล้วก็ตามร่างกายอีกหลายแห่งเลยค่ะ
น่าจะเป็นการเข้าใจผิดค่ะแต่ว่าฝั่งที่หนูมีประเด็นเป็นพี่คนนั้น
ก็คือไม่ฟังหนูเลย อืมก็คือไม่ไม่รับฟังเหตุผลเรา
ใช่ค่ะแบบหาว่าหนูพูดอย่างเดียวเลย ผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีขาวที่ใช้เท้าเตะล่ะ
นั้นไม่ได้มีประเด็นกับหนูค่ะไม่ไม่แบบไม่สนิทชิดเชื้ออะไรกันเลย
คือมาด้วย ใช่ค่ะแบบ คือเขาที่เขาหาว่าหนูปากดีก็คือเขาอะ
ตอนนี้เขาหนูตอนที่หนูโทรไปบอกว่างั้นเคลียร์กันแบบโทรเคลียร์กันอย่าง
ค่ะ คือเขาด่าหนูหนูก็บอกว่าพี่พูดกับหนูดีๆได้ไหม
หนูก็พูดดีๆกับพี่นะเขาก็บอกว่าอะไรนะมึงอย่ามาปากดี
เขาพูดอย่างนี้ค่ะ อ่าเนี่ยจะมาเคลียร์กัน
แต่ว่าก็ลงเอยแบบนี้ทุกทีเลยนะคะ คือตอนนี้ผู้เสียหายเขาไปแจ้งความ
ไว้ที่สพเมืองกาญจนบุรีนะคะกลุ่มผู้ก่อเหตุเขาบอกยังมีการไป
เดี๋ยวจะกลับมาทำร้ายแบบนี้อีกส่วนเพื่อนที่ถูกทำร้าย
ตอนนี้ผู้ปกครองกลัวไม่ปลอดภัยพากลับไปอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ
สำหรับความคืบหน้าในเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องของนักศึกษา
ที่สถาบันเดียวกันครับทางผู้มนุยการสถาบันเนี่ยนะคะ
รวมถึงคณะครูฝ่ายปกครองก็เชิญผู้ปกครองและนักศึกษาที่บาดเจ็บมาให้ข้อมูล
แล้วก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนบันทึกภาพนะคะเดี๋ยวจะเรียกทางผู้ก่อเหตุมาให้ข้อมูลด้วยเหมือนกัน
ซึ่งนางสิริรัตน์บอกว่าหลังจากสืบหาข้อเท็จจริงแล้วก็จะต้องว่ากันไปตามขั้นตอนของสถานศึกษา
ซึ่งก็จะมีบทลงโทษผู้กระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นการหักคะแนนความประพฤติตามความหนักเบาที่เด็กทำนะคะ
บทลงโทษสูงสุดก็คือให้พ้นจากสภาพนักศึกษา แต่เรื่องนี้ที่เกิดขึ้นก็อยากเตือนสติไปถึงเด็กคนอื่นๆด้วยว่าการใช้ความรุนแรงนั้นไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องค่ะ